นี่มีเรื่องนี้นะฮะแม่หลอกพระหลอกเจ้าเนี่ยบาปหนัก

คือพระท่านเอาเรื่องนี้ออกมาแฉออกมาแชร์อยากให้ญาติโยม
ใครที่จะทำผิดแบบนี้อย่าทำเพราะมันบาปหนัก
ส่วนวัดไหนก็ต้องระวังด้วย
จะมีคนแบบนี้คุณส่งข้อความมาหาทางแอดมินของวัด
บอกแบบนี้บอกว่าเพิ่งทำบุญบริจาคโอนเงินไปครับ หนึ่งหมื่น บาท
แต่มันเกินขอให้ทางวัดโอนคืนหน่อย แปดพัน บาท

ทีนี้ทางวัดนะโอ้โหแอดมินฉลาดมาก
มินไปเช็คเลยว่ามีเงินจากบัญชีนี้
เข้ามาบัญชีวัดจริงหรือไม่ปรากฏว่าไม่มี
คุณเท่ากับคนคนนี้จะหลอกเอาเงินพระแปดพันบาทนะ

คือท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัด ศรีสุธาวาส
หรือว่าวัดวังน้ำขาวที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
พระทัศพลท่านเข้าร้องเรียนกับผู้สิทธิ์ข่าว
บอกว่าเมื่อเวลาประมาณสักตีสี่๓๐ของวันที่ยี่สิบแปดมีนาคม
เป็นผู้ชายติดต่อทักแชทเข้ามาทางข้อความ
แจ้งความประสงค์ขอร่วมบุญถวายปัจจัยสมทบทุน
สร้างสาราการประเรียนแทนหลังเก่า
ถูกไฟไหม้จนเสียหายทั้งหลังนะครับ
ด้วยการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของทางวัด
ซึ่งเปิดให้ร่วมทำบุญถวายปัจจัย
ต่อมาชายคนดังกล่าวก็บอกว่าทำบุญแล้วนะครับ
แล้วก็ส่งสลิปการโอนเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท
มาให้ทางแอดมินได้ดูนี่เป็นสลิปนี้
ไม่ถึงสิบนาทีชายคนดังกล่าว
ทักเป็นข้อความมาหาแอดมินของทางวัด
แล้วก็ขอรับเงินคืน แปดพัน บาทได้ไหมครับ
นี่ครับ พระครูตอนแรกก็ตอบเองนะ

ว่าเป็นแอดมินของวัดตอบหรือว่าเป็นพระตอบนะฮะ
ก็เรียกคนที่คุยด้วยว่าพระครูนะครับ
แต่ทีนี้ฮะทางเจ้าหน้าที่ของวัดก็เริ่มสงสัย
เอ๊ะทำไมโอนเงินมาแล้วจะขอให้โอนเงินคืนมันก็แปลก
จึงบอกว่าขอตรวจสอบก่อนนะ
ว่ามีเงินเข้ามาในบัญชีของวัดจริงหรือเปล่านะครับ
วันต่อมาพระอาจารย์ท็อปหรือว่าพระทัศพล
ที่ร้องสื่อกับเราท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะ
ก็พร้อมคณะกรรมการวัดเดินทางไปที่ธนาคารทกศ.
ที่วัดนี้เขาเคร่งเรื่องบัญชีมากนะคุณนะ
ตรวจสอบให้ถูกต้องเลยไปที่ธนาคารทกศ.
ซึ่งเป็นธนาคารที่วัดได้เปิดบัญชีเอาไว้

ทีนี้มีการตรวจสอบเรื่องของการโอนเงินเข้าเงินออก
ปรากฏว่าเอ๊ะไม่เห็นมีเงินโอนเข้ามา หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับ
สลิปวันทั้งวันเวลาจำนวนเงินที่โอนเข้ามานะฮะ
บอกว่าโอนเงินหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยไม่เห็นมีเลยนะครับ
ปรากฏว่าก็เลยต้องพูดคุยกับคนที่แชทมาหา
บอกว่าตกลงโยมโยมโอนมาจริงหรือเปล่าเนี่ย
อัตมาไปเช็คในบัญชีของวัดแล้วนะ
ไม่เห็นจะมีเงินที่โยมบอกว่าโยมโอนมาเลย

คือเขาไม่ใช้บัญชีมันตรวจสอบง่ายคุณ
อาจจะใช้ธนาคารอะไรสักอย่างเนี่ย
พอมันตรวจสอบได้ว่าไม่มีเงินจากธนาคารนี้โอนเข้ามานะครับ
ก็เลยมั่นใจว่าพวกนี้เป็นมิจฉาชีพ
ปลอมแปลงสลิปการโอนเงิน
แล้วก็ยังมาหลอกพระหลอกเจ้า
หาว่าทำบุญและอยากได้เงินคืนส่วนหนึ่งนะครับ
พระทัศพลท่านบอกแบบนี้เลยบอกว่าขอให้ญาติโยมทุกคน

พระวัดไหนที่จะโดนแบบนี้ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ
แชทมาทางที่เพจของวัดแล้วก็ทางที่เฟสส่วนตัว

ของวัดจำนวนหนึ่งหมื่นบาท
เสร็จแล้วก็ทักข้อความมาเพื่อที่จะขอ เงินคืนแปดพันบาท
คุณผู้ชมฮะก็พระท่านบอกว่าอยากฝากไว้เป็นอุทาหรณ์เตือน

ซึ่งบางครั้งก็เราไม่รู้หรอกว่ามีใครโอนเงินเข้ามา

ขอให้ตรวจสอบรอบครอบให้เหมือนกับแอดมินของวัดนี้

ซึ่งก็มีทั้งคณะกรรมการวัดแล้วก็พระท่านเองนี่แหละ

ท่านก็ตรวจสอบไปถึงต้นทางของธนาคารนะ
ต้นทางของการรับโอนแล้วก็ต้นทางของการโอนเงินมาด้วยนะครับ